ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครถูกกัดถูกชกแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นงูเหลือม
มค่ะงูเหลือมกกไข่นะคะแล้วไข่เขามีตั้ง

บ้านเขาไปเห็นว่าตกใจค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยนะคะเนี่ยเนี่ยช่วงที่จับนะคะมันมีไข่ไงค่อนข้างดุร้ายนิดหนึ่งนะคะบ้านหลังนี้

จ้าหน้าที่ไปถึงนะก็ต้องเขี่ยมันก่อนเพราะว่ามันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ใน ใบไม้อะ ยี่สิบฟอง คุณเป็นห่วงงูเป็นห่วงอะไรถึงถาม อ๋อเป็น ห่วง ไข่ เออ เนี่ยดึงออกมาได้เห็นไข่ไหมคะ กี่ฟองนะ ยี่สิบ เป็นห่วงไข่ ฮะ นี่นี่ เยอะ มากเลย

คือตอนแรกเนี่ยพยายามหาหัวมันก่อนนะ
เพื่อที่จะคล้องคอมันให้ได้ไงคะ

ชูคอใช่ไหมโดนบ่วงเลยค่ะคว้าไว้ได้
เจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่ม จับกลุ่มเจ้างูตัวนี้

เจ้าของบ้านชื่อคุณรัฐค่ะเขาเล่าให้ฟัง
ไปเจอมันช่วงสายตอนนั้นไปเก็บลูกมะม่วง
สังเกตเห็นที่ก่อกล้วยใต้ต้นมะม่วงมีอะไรลาย
เอาไม้เขียดูเอ้าแม่งูขยับยุกยิกยุกยิก

ตามหาโทรศัพท์โทรให้กู้ภัยมาช่วยเหลือนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำแม่งูและไข่
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลชุมชน

เขาบอกแบบนี้อย่ามากกที่บ้านคนนะคะ
นี่ไข่งู
อีกที่หนึ่งค่ะที่พัทธลุงนายสุรินวิเศษสิรินะคะ
เป็นชาวบ้านค่ะในจังหวัดชุมพรพร้อมกับเพื่อนบ้าน
มาช่วยกันจับงูเหลือมเลยตัวนี้ยาวสี่เมตรนะคะ
ขณะที่มันกำลังกินเป็ดที่เขาเลี้ยงไว้ที่ท้ายสวนหลังบ้าน
จับมาใส่ถังพลาสติกแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
สุรินคนที่จับเขาเล่าว่าก่อนที่จะจับงูเหลือมขนาดใหญ่ตัวนี้
มีอาชีพทำสวนยางพาราเลี้ยงเป็ดในสวนยางพาราค่ะ
ก่อนหน้านี้เป็ดที่เลี้ยงไว้ใกล้กับหนองน้ำท้ายสวนเนี่ย

ตอนนั้นคิดว่าน่าจะมีหัวขโมยในหมู่บ้านมาขโมยไปเอาไปทำอาหารเป็นกับแกล้มบ้าง
ไปนอนเฝ้าค่ะอยู่ที่ขนำในสวนยาง
หวังว่าจะจับหัวขโมยที่มาขโมยเป็ดให้ได้
แต่ปรากฏว่าขณะที่นอนเล่นเพลินอยู่ได้ยินเสียงเป็ดร้องมาแล้วแน่เลย
คนร้ายน่าจะมาขโมยแน่วิ่งออกไปดูค่ะตกใจมือไม้สั่น
เพราะสิ่งที่เห็นไม่ใช่ขโมยเป็นงูเหลือมตัวใหญ่กำลังกินเป็ดค่ะ
ตะโกนบอกเพื่อนบ้านช่วยด้วยมาช่วยจับงูนะคะ
แล้วก็ช่วยกันนี่แหละค่ะเข้าไปจับงูตัวเขาเองก็ลากหางออกมานะคะ
แล้วก็เอามาขังไว้ในถังพลาสติกแล้วก็เอาไปปล่อยต่อไป
เขากลัวค่ะกลัวจะเป็นอันตรายต่อคนในหมู่บ้าน
อีกทั้งบ้านเขาและจุดที่พบงูเหลือมติดกับโรงเรียนเด็กเล็ก
ร้อยเมตรเท่านั้นเองเขาบอกเป็นห่วงเด็กดูดิ
ตัวยาวมากสี่เมตรค่ะ โอ้ยตัวใหญ่ตัวโต